คุณผู้ชมคู่นี้เขาเพิ่งคบกันเนาะเดี๋ยวเราดูต่อไปเรื่อยๆแต่คนที่คบกันมานานแล้วนะสิคุณผู้ชมฝ่ายหญิงก็ชอบโดนถามคำถามนะ
เอ้าเธอหนูจ๋าเมื่อไหร่จะแต่งงานล่ะจ๊ะ จะตอบยังไงดีเนี่ย
โอ คบกับเขามาตั้ง้ นานแล้วเมื่อไหร่จะแต่งนะคะอะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรารวบรวมคำตอบแบบน่ารักน่ารักของสาวในวงการที่คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มมานานแล้วนะคะมาให้ได้ฟังกันจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ
จะขอ ก็รีบขอ จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ร้องเพลงมาขนาดเนี้ยแทบจะไม่ต้องโปรยเลยนะคะว่าดิฉันเนี่ยกำลังจะพูดถึงคอนเทนต์ไหนสำรวจสาวๆในวงการบันเทิง
Standby ตัวเองแอบลุ้นกันเองมันไม่พอแล้วค่ะคุณผู้ชม นาทีเนี้ยต้องมาลุ้นพร้อมๆกันกับพี่

ลี่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ปีที่ แปด ก็แล้ว สร้างบ้านด้วยกันก็แล้ว
ออกสื่อกี่ครั้งก็เจอคำถามเรื่องข่าวดีแบบเลี่ยงไม่ได้วนไปเรื่อย
มารูปแบบนี้ก็โยนหินถามทางไปเลยสิคะเรามันตัวแม่จะแคร์เพื่อ
ชีลิลลี่บอกว่าหนูก็ลุ้นพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
ก็พี่เขาไม่มาขอสักที
ค่ะ

งงเหมือนกัน ต้องทำไงดีคะ ฝากไปบอกด้วยค่ะ
คงไม่ปีนี้แน่นอนแหละน่าจะไม่ใช่ปีนี้แหละมั้งเนาะ
คือด้วยความที่คบกันมานานแล้วค่ะพี่มันคือเข้าปีที่เก้าแล้วเรียกว่าทุกอย่างมัน
หลายอย่างก็ลงตัวแล้วอย่างนี้ค่ะใช่
คู่นี้ฝ่ายหญิงเขาชัดเจนเรื่องการเตรียมตัว
สแตนบายความสวยรออยู่ตลอด
สำหรับความรักที่เดินทางมาสู่ปีที่ สิบสอง
น้องย่าบอกว่ามีภาพในหัวแล้วทุกอย่าง
เออเอาสิมีทั้งเรื่องธีมและเรื่องงานแต่ง

คือคำขอให้เจ้าตัวเป็นเจ้าสาวของพี่ณเดชน์นี่แหละค่ะ
ไม่ได้วาดฝันอะไรเลยค่ะใช่ค่ะสำหรับอะไรแบบนั้น

นี่หัวแล้ว ใช่

อย่างงานแต่งแต่บอกเขาแล้วใช่ไหมว่าอยากให้แบบไหน

ให้ฟัง เออ คือเป็นไปได้จริง อืม

สำหรับคู่สุดท้ายมิ้นท์ชาลิดาและภูผาเตชะนรงค์
ความรักเดินทางมาถึงปีที่สิบแล้ว
อุ๊บส์เมื่อไหร่ล่ะคะพี่ภูผา
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะได้เห็นน้องมิ้นในชุดเจ้าสาวสักที
พี่ภูผาก็ช็อตฟิลนักข่าวไปเลยสิคะ

วันหน้าให้พี่นักข่าวมาถามอีกที
ว่าผมจะขอเมื่อไหร่แล้วกัน

นักข่าวถึงกับไปต่อไม่เป็น

พี่นักข่าวก็รอได้ค่ะ

ก็ตื่นเต้นทุกครั้งแบบว่าเขาจะตอบอะไรมันก็ลุ้น

รอเซอร์ไพรส์เสร็จสำเร็จก่อนใช่ไหม

แต่ก็อยู่กันแบบนี้เรื่อยอยู่กันแบบไปอย่างนี้ไปเรื่อยก็มีความสุข
เหมือนทุกคนนะคะถามเรามากกว่าว่าแบบเมื่อไหร่

รอทุกคู่เลยหมายถึงว่ารอข่าวดีของเขาไง
ตกใจนึกว่าจะมีใครมาขอคุณ
อนันดาไงไม่คิดว่าเขาจะได้แต่งงานเขาแต่งงานแล้วอะ
หาคู่แท้จนเจอกันแล้วกันนะจ๊ะ ใช่ค่ะ